เรื่องนี้ให้ติดตามนะคะแต่ว่าติดตามความหวานใครอิจฉานะ
กันอีกแล้วให้เราได้อิจฉากันอุ้ยนะคะ ปีนี้ต้องยกให้ สอง คนนี้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็มักจะเห็นฝ่ายชายค่ะหยอดคำหวานผ่าน ไอ จี ให้ฝ่ายหญิง
โปรง่ายด้วยนะเพราะว่าพี่เวียค่ะเตรียมวางแผน
จะพาหวานใจสาวเนี่ยบินลัดฟ้า
เยี่ยมคุณแม่ที่อเมริกาอีกด้วย
หยอดถามสาวเบลล่าต่อหน้าสื่อว่า
เออเบลล่าจ๊ะไปด้วยกันไหมจ๊ะ จ้า

ไปได้อยู่ ตั้งใจจะไปฝากคุณแม่ไหม

คงต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะคะ
เพราะว่าพี่เวียบอกว่าโอ้ยังไม่เจอแบบแนวสไตล์ที่แบบอยากจะทำเลยค่ะ

แต่ของน้องก็ดูสนุกดีครับเป็นสาว
ไปร่วมเหรอ

คิดตังค์ด้วยเหรอ

เบลเอาไงดีคะต้องมีค่าตัวนะคะ เออถ้า ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้พี่เวียก็ติดต่อมาได้นะคะ โอ้ยช่วยกัน